คุณผู้ชมค่ะอากาศที่ว่าร้อนในตอนนี้
ยังสู้ความฮอตของจีชางอุ๊กหรือว่าอุ๊กจ๋าของเราไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดนะคะจีชังอุ๊กเดินทางมาที่ประเทศไทยในรอบหกปี
เยือนเมืองไทยในครั้งนี้นะเจ้าตัวเนี่ยมาเพื่อร่วมกิจกรรมแฟนมิตติ้ง
จีชางอุก fan meeting Rich You in Bangkok ครั้งนี้ค่ะมีหัวเรือใหญ่อย่างบริษัทกลางปี
เป็นผู้สารฝันให้สาวไทยได้เจอกับอุ๊กจ๋าสมการรอคอย
โดยในงานแถลงข่าวค่ะนอกจากหนุ่มจีชางอุกเขาจะหอบฮิ้วเอาความหล่อความน่ารักมาเสิร์ฟเราแล้ว
ก็ไม่ลืมที่จะอ้อนแฟนคลับเป็นภาษาไทยที่ฟังแล้วบอกเลยว่าใจละลายละลายค่ะ
ว่าไงจ๊ะ ผมคืออุกจ๋าของทุกคนของทุกคน ผมคืออุกจ๋าของทุกคนรักเขา ตายไปเลย
เหล่าแฟนคลับเขาพร้อมใจกันมาเชียร์อุ๊กจ๋าเพียบเลย
ซึ่งทันทีที่นักแสดงหนุ่มปรากฏตัวโอ้โห เสียงกรี๊ดดังสนั่นลั่นฮอล
เปิดโชว์แรกด้วยลุคเรียบง่ายแต่ความหล่อความออล่าบอกเลยว่าทะลุทะลวงมาก
ผลงานที่เจ้าตัวแสดงนำเหมือนกับว่าเป็นการร่ายมนต์สะกด
ทำเอาแฟนเนี่ยเคลิ้มไปตามกันเลยค่ะ
บอกเลยนะว่าตลอดสองชั่วโมงเต็มมีทั้งโชว์ร้องเพลงสลับกับการร่วมกิจกรรมกับแฟนคลับผู้โชคดี
แฟนคลับก็ฟินสมกับที่รอคอยมานานถึงหกปีกันเลยล่ะค่ะอุ๊บจ๋า
สุดยอดเลยสังเกตไหมอุ๊บจ๋าเนี่ยนอกจากหน้าตาเขาจะหล่อแล้ว
ทรงผมเขาผมเขาดกดำดูดีเสริมบุคลิกภาพเห็นไหม